คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องยังเป็นเรื่องหัวร้อนบนท้องถนน ค่ะ
ฟอร์จูเนอร์ไปเหยียบเท้าคนขี่รถจักรยานยนต์
เสร็จปั๊บจอดสองฝ่ายมาเคลียร์ไม่เคลียร์เปล่า
เกิดศึกเจ้ามวยไทยริมถนนขึ้นมาสองรุ่มหนึ่งแบบนี้

คนขับฟอร์จูเนอร์ก่อน คนขี่รถจักรยานยนต์กางเกงฟ้าฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมแต่อายุเยอะลักษณะเป็นคุณลุงแล้วล่ะนะครับอารมณ์ล้วนๆครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วฟอร์จูเนอร์เองเขาก็ยอมคือเขาไม่ยอมรับนะว่าเขาไปเบียดคนขับรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปเหยียบเท้า
รุมกันเข้าไปผลักกันแล้วก็ต่อยกัน
ผู้หญิงก็ช่วยห้ามพอแล้วพอแล้วมีคนคอยห้าม
นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
ถูกรถยนต์เหยียบเท้าเลยเคาะกระจกบอก
มีปากเสียงกันและลุงเสื้อดำต่อยเปิดก่อน
สุดท้ายชาวบ้านจับแยกต่างแยกย้ายกันไปนะฮะ
แล้วคลิปก็ตัดไปบางส่วนนะ
ภาพเหตุการณ์ที่มีการต่อยกันก็ถูกตัดไปบางส่วนนะครับ
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่รู้ใครผิดใคร
ตกลงกันไม่ได้ก็ควรจะเรียกประกัน
หรือตำรวจมาช่วยเป็นคนกลางในการเคลียร์น่าจะปลอดภัยกว่า
ก็คล้ายเหตุการณ์เมื่อกี้มีอะไรเรียกตำรวจก่อนเลยครับ